ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่จะต่อลมหายใจให้กับคนใน

ครอบครัวใดที่มีวิกฤตให้นึกถึงเกมต่อชีวิตนะครับ
และสำหรับครอบครัวที่มีวิกฤตในวันนี้นะครับคุณผู้ชมมาจากเขตบึงกลุ่มจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับ
ครอบครัวนี้ครับมีคุณพ่อผู้ที่เป็นเสาหลักของครอบครัวครับ
แต่ตอนนี้กำลังเผชิญกับโรคร้ายถึงสองโรคด้วยกันนะครับ
นั่นก็คือโรคหัวใจและโรคมะเร็ง
ซึ่งความทุกข์นี้นะครับไม่เพียงแต่ กัดกินหัวใจของคนที่เป็นโรคเท่านั้นนะครับ
แต่มันยังกัดกร่อนหัวใจของทุกคนที่รักภายในบ้านหลังนี้ด้วยครับ
เราไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
พอเราทำงานหนักๆหน่อยอะ มันเหนื่อยพอทำไปแล้วมันหายใจไม่ทัน
มาช่วงนี้แย่ที่สุดเลยคือขาก็บวมตาปิดหน้าปิด
ผมคิดว่ามันเป็นเป็นพวกมะเร็งอะไรผมก็กลัวเหมือนกัน
ป้าชื่อสมคิดโตมิอายุห้าสิบหกแฟนชื่อลุงดินนามสกุลมิดาโฮอาชีพทำก่อสร้างค่ะ
บ้านเรามีอยู่กันเจ็ดคนค่ะ
ลูกสาวชื่อชาลาลัยมิลาโฮค่ะ
เรียนไปแค่ปหกค่ะเพราะว่า แม่ไม่มีตังค์ส่ง
เขาก็ต้องออกจากโรงเรียนไปทำงานกับพ่อตามพ่อทำก่อสร้างค่ะ
ลูกชายเรียนอยู่มสามอานัทมิดาโฮค่ะ
แล้วก็มีหลานลูกของลูกสาว สองคนค่ะ
มีหลานพิการซ้ำซ้อนชื่อ กุรอโตมิ
ป้าก็รับจ้างซักผ้า แล้วก็ดูแลหลานเนี่ยค่ะ
ผมชื่อนายดินมิลาโฮ อายุ หกสิบห้า ปี อาชีพก่อสร้าง
เรื่องก่อสร้างเนี่ยเป็นทุกอย่างฮะทำได้ทุกอย่างกระบงกระเบื้องปูได้
เนี่ยช่วงสักสี่ห้าเดือนนี่แหละ หนักเหมือนกัน เมื่อสองเดือนที่แล้วลุงเขาไปทำงาน
เขากลับมาเขาก็บอกว่าแน่นในอก

จะเดินจะเหินมันเจ็บไปหมดละหลังเหลืองเนี่ย
ไปไปหาหมอหมอเขาบอกว่าให้ไปเข้าอุโมง
เข้าอุโมงเสร็จเขาก็ไปเจอที่ที่ปอดค่ะ

แล้วก็แพร่กระจายที่ต่อมน้ำเหลืองที่คอ
อาการที่พ่อบวมก็คือ ก้อนมะเร็งมันไปกดทับหลอดเลือดดำอยู่ค่ะ
ก็เลยทำให้หน้าบวมและหายใจไม่ไม่ออกทุกวันนี้ค่ะ
ก็คือหมอเขาแนะนำให้ไปฉายรังสีด่วนที่สุด
เพราะไม่อย่างนั้นมันจะมีอาการที่หนักขึ้น
ก็คือจะบวมมากกว่านี้แล้วก็ทำให้พ่อช็อกได้
มาช่วงนี้แย่ที่สุดเลยคือเขากลับมาจากโรงพยาบาลค่ะ

บางครั้งบางวันเขานอนอยู่ตรงนี้

ป้าก็บอกว่าวันนี้ไม่ต้องไป

จะเอาเงินที่ไหนให้ลูกให้หลานกิน

ป้าก็ช่วยอยากช่วยลุง

ป้า

มองมองไม่เห็นดูก็ต้องดูใกล้ๆอะค่ะ
ขายได้ก็วันละร้อยกว่าบาทเอาตังค์มาซื้อของซื้อไข่ให้หลานทานค่ะ
พอขายไปป้าก็มองไม่ค่อยเห็น
มันก็ค่อยมัวขึ้นทุกวันค่ะ

ป้าก็เสียใจที่ช่วยลุงไม่ค่อยได้ค่ะ
ถ้าพูดถึงเราล้มหายตายเจ็บหนัก
แล้วจะต้องนอนโรงพยาบาลนอนอะไรเลยจะ

เป็นห่วงหลานคือคนเล็กจะไม่ทิ้งเลย
คือป้าเดินเนี่ยตรงนี้เดินไม่ได้นะ

จูงตลอด คอยดูตลอด

เขาบอกว่าให้เอาคนพิการไปก่อน เอาไปไว้ก่อน
ป้าก็ไม่ได้ให้ไป ผูกพันกับเขาป้าก็ให้ไปไม่ได้
ถ้าลุงทำงานไม่ได้คนเดียวก็คือแย่ไปหมดเลย
ระยะหลังนี่ เราก็ทำจริงๆนะระยะหลัง
นี่ว่าทำไปแล้วมันก็หนักนะไม่ใช่บางครั้งก็วูบ
พอเราทำงานหนักๆหน่อยอะมันเหนื่อยพอทำไปแล้วมันหายใจไม่ทัน
รีบๆเร่งๆหน่อย หายใจไม่ทัน แล้วมันบ่อยครั้งด้วย
มันไม่ใช่วันละครั้ง วันละจะเป็นสิบครั้ง เจอวูบๆแบบนี้
หมอเขาก็บอกเขาก็บอกกับป้ามาแล้วว่าลุงก็อยู่ไม่นาน

ซึ่งหมอก็บอกว่าสิ่งที่หายคือ
ไม่มียาก เพราะว่าเขาเป็นขั้นที่สามแล้วค่ะ
ตั้งแต่รู้ว่าเป็นมะเร็งเนี่ยผมคิดว่าผมจะอยู่ได้สักสองปีสามปีอะไรเงี้ย
ก็คงจะเต็มที่แล้ว
ตอนนี้มันยังกระเสือกกระสนได้ผมคิดว่าคงจะสู้อะ
สู้จนจนมันจะเดินไม่ได้จนมันจะหมดไปสภาพไปเลย
รู้ว่ามันใช้เงินเยอะเพราะเรารู้เลยว่าเนี่ยสองสามอาทิตย์ที่เราไปโรงพยาบาลกับเขา
ไปกลับไปกลับเนี่ยใช้เงินไปเยอะมาก
ถ้าได้เงินมาก้อนหนึ่งก็คือหวังอย่างเดียวคือเก็บรักษาพ่อ
ความจนนะครับยังพอทนแก้ไขได้ แต่เรื่องโรคภัยและโดยเฉพาะโรคร้ายที่กำลังก้ำกลายครอบครัวนี้
ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสอยู่มองหน้ากันอีกนานสักเท่าไหร่
ครอบครัวที่กำลังประสบวิกฤตอยู่กับเราที่นี่แล้วครับ
ครอบครัวของคุณป้าสมคิดจากกรุงเทพมหานครครับ
ป้าสวัสดีจ้ะลุงสวัสดีจ้ะ
สมคิดครับ ตอนนี้สิ่งที่ป้าห่วงมากที่สุดคืออะไรครับ
ห่วงคุณลุงค่ะ
ถ้าขาดคุณลุงป้าก็ไม่รู้จะอยู่อย่างไรค่ะ

จอประสาทตาเสื่อมมองไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ
ลุงดินตอนนี้ลุงเป็นยังไงบ้างครับอาการ

เหนื่อยหน่อยถ้าไปทำงาน

คนเสาหลักป้าก็หาย

เพราะว่าหมอเขาบอกไม่มีวันหายค่ะ
ที่ตรวจพบนั่นก็คือเป็นมะเร็งที่ปอด
ค่ะก็คือมันจะกระจายตามต่อมน้ำเหลือง

นอนไม่ได้ มันแน่นครับหายใจไม่ออก
ที่เป็นห่วงมากที่สุดนะครับ
คือชีวิตของลูกๆหลานๆเนี่ย รวมทั้งคุณป้าด้วยเนี่ย
ถ้าไม่มีผมแล้วก็จะอยู่กันยังไง
ทุกวัน สู้จน คนในซอยเขารู้แล้ว
ว่าผู้ชายที่ชื่อว่าดินนี้ หยุดทำมาหากินไม่ได้
ป้าเองเนี่ยเฉพาะตัวป้าเองนี่ก็โรครุมเล้าอยู่

ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็ช่วงจอประสาทตาเสื่อมลงทุกวัน

มองได้ไกลแค่ไหนอะครับ ได้แค่นี้ค่ะ
ต้องดูใกล้อย่างนี้แล้วทั้งสองข้างเลยเหรอครับ

หูตาไม่ค่อยดีอย่างนี้ก็ยังช่วยทางบ้านหารายได้

ตอนนี้ป้าก็รับจ้างซักผ้าค่ะ
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะได้วันละแปดสิบบาท

บางครั้งก็ยี่สิบกว่าบาทยี่สิบบาทค่ะ

แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์
ถ้าวันไหนทางบ้านเขาพร้อมที่จะซักกันเอง

รายได้ทั้งเดือนกับการซักผ้า
เห็นบอกว่าเดือนนึงเลยเนี่ยก็ไม่ถึงห้าร้อยไม่

พอได้มาในอาทิตย์นั้นมันก็หมดแล้วอะ
แล้วอีกอาชีพหนึ่งที่ป้าบอกว่า
พอว่างจากการซักผ้าแล้วครับ
อยากช่วยลุงลุงเขาก็ทำไม่ค่อยได้ไม่ค่อยไหว
แล้วป้าก็ออกไปขายขนมจีบ

คนเขาก็ไม่ค่อยจะซื้อเพราะว่า
ป้ามองไม่เห็นจิ้มก็ไม่เข้าอย่างนี้ค่ะ

ตอนนี้ป้ามองไม่เห็น

ป้าก็ซักผ้าอยู่ในบ้านค่ะ

มีภาระที่ป้าต้องรับไว้นี่ก็คือหลาน
หลานกี่คนครับในบ้าน
สาม สามคนค่ะ คนลูกชาย
อีกคนนึงคือลูกชายใครลูกชายลูกอานัท

พ่อแม่ของน้องภูลอยเขาไปไหนคะ
เขาเป็นน้องของป้าค่ะ
คือเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งมาได้สองปีแล้วค่ะ
ป้าเริ่มเลี้ยงเขาตั้งแต่ได้ห้าเดือนค่ะ

พี่ชายก็เป็นโรคมะเร็งเสียเหมือนกันค่ะ
แต่ป้าก็ผูกพันกับเขามาตั้งแต่เขายังเด็กใช่ไหมคะ

ก็เลยเหมือนลูกอีกคนนึงไปเลยไม่ได้คิดว่าเป็นหลานแล้ว

ผมถามสักนิดสิครับว่าแล้วทำไมป้าถึงไม่ตัดใจว่า

ป้าก็ต้องดูแลเขาไปจนกว่าชีวิตป้าจะหาไม่นะคะ

ป้าก็ต้องสู้กับเขาไปจนกว่าเขาจะชีวิตไม่มีอะค่ะ
น้องลูเป็นลูกสาวคนที่เท่าไหร่ของคุณป้าและคุณ

คนที่สองมีพี่น้องกี่คนครับ

ได้แฟนแล้วเขาไปอยู่กับแฟนเขาที่ต่างจังหวัด

แล้วน้องอีกคนก็คืออานัทนี่นะครับ

นูนี่ก็คือคุณแม่ของน้องอันดากับน้องปานันนะครับ

นูนี่ก็ใช่ว่าจะสบายแล้วแข็งแรงนะ

นอนโรงพยาบาลเกือบทุกปีค่ะ

เป็นมาตั้งแต่เล็กเป็น
ใช่ค่ะเพิ่งมาเป็นเมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว

แล้วหนูได้รายได้มาจากไหนบ้างตอนนี้
แต่ก่อนก็คือทำงานรับจ้างทั่วไปค่ะ

ทำมาอยู่อย่างนี้อยู่ตั้งแต่อายุกี่ขวบ
จำความได้ก็หิ้วกระป๋องปูนแล้ว

ทำไมต้องออกจากปหกแล้วทำไมไม่เรียน

พอไม่ได้เรียนจากปหกแล้วนี่

จนเข้าทำงานบริษัทได้อายุสิบแปด

เงินที่หนูได้มานี่ก็คือมาใช้จ่ายภายในครอบครัว

หนูได้มาทำงานที่พอที่จะได้เป็นกรอบเป็นกรรมหน่อย

แต่ป่าพอมาเจอพ่อเป็นแบบนี้

วันหนึ่งอาจจะไปสามโรงพยาบาลยังมีเลยค่ะ
ในขณะนี้ทราบข่าวมาว่าเราก็ขาด

มากจนโดนใบเตือนแล้วค่ะ

แต่ว่าเขาบอกแล้วว่ากฎก็ต้องเป็นกฎเท่าเทียมกัน

แต่ว่าหักโบนัสหรือยังไงก็ได้

ส่วนอานัทลูกเรียนเป็นยังไงบ้าง?
ปกติอานัทเป็นเด็กเรียนก็พอได้ใช่ไหม
พอได้ค่ะแต่ว่าเขาต้องหยุดพาแม่ไปหาหมอ

จะเป็นคนที่พาพ่อและแม่ไปหาหมอ
ที่มาในรายการเกมต่อชีวิตในวันนี้

คุณลุงกับคุณป้าได้เงินทุนไปต่อชีวิต
คิดว่าจะเอาเงินทุนนี้ไปทำอะไรก่อนครับ

แล้วก็เอาไว้ให้หลานเรียนค่ะ
เข้มแข็งนะครับคุณลุง
ผมเอาใจช่วยแล้วก็คิดว่าแฟนแฟนรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
ช่วยกันเอาใจช่วยครอบครัวของคุณป้าสมคิต

ขอให้โชคดีได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณป้าสมคิด

จะได้ทุนไปต่อชีวิตกับการตอบคำถามสี่ข้อ
ในช่วงหน้าเกมต่อชีวิตครับ
ป้าสมคิดจ๋าข้อแรกเนี่ยจริงแล้ว
ตอนนี้ได้ห้าพันบาทแล้วนะครับ

นี่เพลงสาวหน้าสั่งแฟนค่ะ
เพลงสาวนาสั่งแฟน

มีญาติที่ถูกพูดถึงในเพลงกี่คน
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา
โปรดติดตามตอนต่อไป